ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับที่โรงงานแห่งหนึ่งมีคนงานคนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ดีๆก็ลงไปในบ่อน้ำของโรงงาน นะฮะ ค่ะ
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะครับคืออย่าว่าแต่เด็กเลยนะ
คือผู้ใหญ่บางทีเนี่ยโอ้โห ช่วยตัวเองไม่ทันเนี่ย
ยุ่งเลยนะฮะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงงานเห็นไหมฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็ลงไปในบ่อน้ำของโรงงาน
ก็ไม่รู้ว่าจะลงไปล้างบ่อหรือว่าจะลงไปเล่นน้ำหรือจะอะไรยังไงฮะ
แล้วก็จมไปเลย เนี่ยจมแบบนี้ลงไปเลยค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
มาดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนหลังกันถึงรู้ว่าจมลงไปนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเขาหากันไม่เจอนะฮะบันทึกภาพไว้ได้นะครับ
จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไหว้จากขอบบ่อไปที่ตรงจุดกลางน้ำ
แล้วก็จมไปเลยนะครับสักพักนึงจะมีผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ย
เขามาเดินตามหาซึ่งเขายังไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยจมลงไปแล้ว
เขาก็พยายามโทรศัพท์ด้วยนะ โทรว่าเอ๊ะไปตรงไหน
คือบ่อเนี่ยจะมีจุดที่เป็นสาราตรงกลางอยู่ ดูแล้วก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะฮะ ค่ะ
เนี่ยเขาก็โทรนะ เออเพื่อนไปไหนนะฮะ อืมเพื่อนก็ไม่รับ
ตอนหลังไปดูกล้องวงจรปิดถึงรู้ว่าอ้าวเนี่ยฮะจมน้ำไปแล้วนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสายทองแม้นสุราอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
นายอัธพล คนงานที่เสื้อสีส้มในคลิปนะครับ
ที่เราเห็นเนี่ยก็คือคนนี้นะครับเขามาเจอคนแรกเลยนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเดินตามหานายสายทองอยู่แต่หาไม่เจอ
เพราะปกติแล้ว นายอัธพลกับนายสายทอง จะต้องมาช่วยกันทำงานด้วยกันที่นี่นะ
มาถึงจุดบ่อน้ำเห็นรองเท้าของเพื่อนเนี่ยวางอยู่นะครับ
แล้วก็เข้าไปดูในพื้นที่แถวนั้นก็ไม่เจอก็โทรศัพท์ก็ไม่รับ
จนกระทั่งเห็นสิ่งผิดสังเกตกลางบ่อคือมีศีรษะคนเนี่ยเหมือนกับโผล่อยู่ นะฮะ
ก็เลยไปช่วยกันนำศพขึ้นมาแล้วดูกล้องวงจรปิดก็ถึงเห็นว่าอ๋อ

ตามหาเขาครับไม่เจอ ก็สังเกตรองเท้าเขาครับ แล้วก็
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ

บ่อน้ำที่ขุดไว้เลี้ยงปลาคลาฟนะครับ ขนาดห้าเมตรลึกกว่าสองเมตรนะ
คือบ่อความกว้างเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าลึกสองเมตร
เขาเลี้ยงปลาคาฟนะฮะปลูกสารากลางน้ำเอาไว้ที่บ่อด้วย
นะครับคนงานในโรงงานอีกคนนึงบอกว่าผู้ตายชื่อเล่นชื่อเต๋อก่อนเกิดเหตุ
ตอนนั้นตัวเองกำลังจะกินข้าวส่วนเต๋อกินข้าวเสร็จแล้ว
แล้วก็เดินไปกินน้ำก็ยังคุยกันอยู่เลย
เต๋อก็ไม่ได้บอกนะว่าจะไปลงเล่นน้ำในบ่อหรืออะไรยังไง
ทุกครั้งเนี่ยเวลาไปที่บ่อไปสาราตรงนี้เขาจะบอกคนอื่นก่อน
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเห็นว่าวันนั้นทุกคนก็เป็นวันหยุดกันหมด
ทำธุระกันบ้างก็เลยไม่บอกใคร
คนงานมาคุยกันว่าเอ๊ะเต๋อหายไปไหน
ไปดูที่โรงเลี้ยงห่านหลังโรงงานก็ไม่เจอ
ก็ช่วยกับนายอัธพลคนเสื้อส้มช่วยกันตามหาแยกกันหา
จนอัธพลเนี่ยไปที่สารากลางน้ำตรงบ่อปลาคาฟ
แล้วก็ไปเห็นลักษณะเหมือนศีรษะคนลอยอยู่กลางบ่อ
คือในเต๋อเนี่ยปกติเนี่ยเขาเคยไปล้างบ่อ
เคยลงไปล้างคนเดียวก็มี แต่ก็ล้างเสร็จก็ขึ้นมาก็ไม่เป็นอะไร

คนงานอีกคนนึงบอกว่าในเต๋อเสียชีวิตนะ
เมื่อคืนนี้เห็นมีสิ่งผิดสังเกตก็คือสุนัขสามตัวเข้ามาในโรงงาน
แล้วไปนั่งตรงริมบ่อจุดที่นำร่างในเต๋อขึ้นมา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้หมาสามตัวนี้มันไม่เคยเข้ามาในพื้นที่โรงงานเลย

ตีหนึ่งก็มองออกมาที่หน้าต่างก็เจอหมา
ม้าตัวดำนอนอยู่ตรงนี้ตรงที่เอาเขาขึ้นมานั่นแหละ
ก็มันเป็นแปลกแบบมันเดินวนตรงนี้แหละลงกินน้ำด้วย

หางกระดิกไหม กระดิก

คิดแบบเจอพี่เต๋อนะ

น้องเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเห็นไง
เขาก็เลยเอาร่างขึ้นมาก่อนผมก็ขาผมก็อ่อนล้าเลย
ชะงักผมก็ว่าโอ้โหนานขนาดนี้น่าจะไม่รอดอยู่แล้ว
เห็นน้องเขาแบบว่าจะช่วยไงปั๊มหัวใจ
แต่ดูสภาพแกแล้วหน้าคือเขียวแล้ว
แล้วก็มือก็แข็งแล้วก็น่าจะไม่อยู่แล้วครับ

เขาลงไปในน้ำเขาเข้าไปทำงาน
ช่วยขึ้นของเสร็จแล้วเขาก็ลงน้ำ

เสียดายว่าเขาเป็นคนที่ขยัน
แล้วทุกคนในโรงงานก็รักเขา

ญาติผู้เสียชีวิตนะคะทุกคนก็บอกว่าเออก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะในเต๋อจะเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
ยืนยันด้วยว่าในเต๋อไม่ได้มีโรคประจำตัวค่ะแล้วก็ไม่ได้ติดใจกับการเสียชีวิตนะคะ
คือปกติเนี่ยอุปนิสัยในเต๋อคือเป็นคนชอบทำงานตลอดเวลาไม่ชอบอยู่เฉย
ก็เลยอาจจะทำให้เขาพักผ่อนได้ไม่เต็มที่พอว่างปุ๊บก็ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้เห็นงานสำคัญมากกว่า
แล้วก็ครั้งล่าสุดนี้ก็เหมือนกันก็คงจะรู้สึกว่ากินข้าวเสร็จแล้วลงไปทำงานดีกว่า
เจ้าของโรงงานเองก็บอกว่าเสียดายนะคะเพราะว่าในเต๋อเนี่ยขยันมาก
ก็คงลงไปล้างบ่อปลาคาฟ จังหวะเป็นตะคริวพอดีนะครับ ใช่ค่ะ